ส่วนคดีโหดคดีนี้อย่างที่เกริ่นเอาไว้ที่นนทบุรีค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของเก่าถูกพบว่าเสียชีวิตปริศนาในห้องพักค่ะ
คุณผู้ชมถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็จุดไฟเผาอืม
แล้วก็ปรากฏว่าประตูห้องด้านนอกเนี่ยถูกล็อกอยู่ ครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอซึ่งตำรวจคาดว่าคนที่ก่อเหตุนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ครับ นะคะนี่เป็นร้านรับซื้อของเก่าอยู่ริมถนนบางกรวยไซน้อยอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีค่ะ
ก็เป็นศพของนางสาววันนาตันติวนิชนะคะอายุห้าสิบสองปีเสียชีวิตในห้องนอน
สภาพศพคือถูกไฟไหม้ที่ลำคอข้างลำตัวมือกับเท้าถูกมัดด้วยสายไฟฟ้า
ไม่พบบาดแผลในร่างกายไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะในห้องเนี่ยเขาบอกตอนเข้าไปเนี่ย
ไปด้วยกลิ่นควันไฟประตูห้องข้างในมีร่องรอยถูกไฟไหม้ค่ะ
เจ้าหน้าที่นำศพส่งโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สามีผู้เสียชีวิตนายสุโธรินเพ็ง
ก็ให้การบอกว่าอยู่กินกับภรรยามาสิบเจ็ดปีไม่มีปัญหาอะไรกับใครที่ผ่านมา
แต่สองสามวันที่แล้วเนี่ยภรรยาไม่พอใจเขาที่ไปสังสรรค์กับเพื่อน
แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใหญ่โต
คืนเกิดเหตุเขาไปนอนอีกโรงงานหนึ่ง
เพื่อไปเฝ้าหลานหลานป่วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าภรรยาฆ่าตัวตายเอง

ต้องรอความชัดเจนจากตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มันกำกึ่งกันนะครับ
แต่ตอนนี้ทางตำรวจยืนยันแล้วว่าเป็นคดีฆาตกรรม

ก็ต้องรอรอดูก่อนครับ
เขาจะว่าผล ผลจะออกมาว่าไง
ส่วนหลานสาวเนี่ยนะคะนางสาวนิตยารินเพ็งค่ะ
ก็ให้การบอกอาสะพ้ายไม่เคยมีปากเสียงกับใคร
ทุกเช้าก็ตื่นมาทำอาหารทำขนมใส่บาทแล้วก็แจกคนงานค่ะ
มีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ
ซึ่งเธอบอกไม่เชื่อว่าอาสะพ้ายจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย

และเชื่อว่าการเสียชีวิตครั้งนี้เนี่ยมันไม่ปกติ
เพราะว่าทำไมประตูห้องถูกล็อกจากข้างนอก
และศพถูกมัดมือมัดเท้าด้วยค่ะ

มัดโยงเป็นเชือกเส้นเดียวกันเลยที่หนูเห็นนะ

แต่แค่จะมีก็คือมีโรคประจำตัวแกฉี่แล้ว
เราก็สงสัยว่าแกจะลมควันตัวเองนั่นแหละทางเราอะนะ
แต่มาดูเหตุการณ์หลายอย่างแล้วมัน
มันก็ไม่น่าจะปากใจเชื่อได้ไงพี่
เพราะว่ามันล็อกจากด้านนอกแล้วก็มัดมือมัดเท้า

แล้วจะเอาผ้าห่มมาคุมตัวเองได้ยังไงใช่ไหม

หลานก็บอกว่าอาสะพ้ายเสียชีวิตไม่ปกติค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะตำรวจเนี่ยก็คุมตัวคนในบ้านห้าคน

คนนี้ก็มีสามีของผู้เสียชีวิตนายสุโธรินเพ็ง
นางสาวนิตยารินเพ็งเป็นหลานนะคะของนายสุโธ
นางบุญล้อมรินเพ็งนะคะเป็นพี่สาวของนายสุโธ
นายทวีศักดินเพ็งเป็นหลานชายของนายสุโธ
และอีกคนหนึ่งก็คือนายวิพัฒน์ชัยมาสุข
อันนี้เป็นหลานของนางบุญล้อมนะคะ
ซึ่งปรากฏว่าจากการที่ไปสอบสวนเนี่ยนะคะ
พบว่ามีสองคนนะคะนายทวีศักดิ์กับนายวิพัฒน์
สองคนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เพราะฉะนั้นตำรวจก็จับกลุ่มตัวดำเนินคดีฐานเสพยาเสพติดค่ะ
ส่วนผลชนสูตรศพของนางสาววันนาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เบื้องต้น มีหลอดเลือดแดงที่คอฉีกขาดค่ะ
ซึ่งตำรวจทางผลเขาสันนิษฐานว่า

ซึ่งตำรวจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุวางแผนมาอย่างดี
และน่าจะก่อเหตุมากกว่าสองคน
แล้วหลังจากนั้นจะขอสารออกหมายจับตามกฎหมายค่ะ
ตอนนี้ศพญาติก็ไปรับนะคะที่สถาบันนิติเวช
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ที่วัดบ่อทองอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีต่อไปค่ะ

อีกหนึ่งเรื่อง